ช่วงนี้เป็นวันแม่แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้เดินทางกลับไปหาคุณแม่นะครับ
หรือว่าบางท่านคุณแม่ไม่อยู่แล้ว
แต่ก็มีการบอกรักผ่านโลกโซเชียลเหมือนกันนะครับ
บอกรักผ่านโลกโซเชียลด้วยวิธีการร้องเพลงบอกรักแม่
เพลงจะเพราะจะซึ้งแค่ไหนไปรับชมกันนะครับ
บอกรักแม่ในวันแม่ครับ
เนื่องจากทำงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่ได้กลับบ้าน
ขอบอกรักแม่ผ่านสื่อ โซเชียล นะครับ
ก็ รักแม่นะครับ
อย่างไร จากมาไกล แสนนาน
โอ้โหนี่แหละครับปฏิบัติหน้าที่ไปด้วย

นี่คือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แหละครับ
ที่อาจจะอยู่ไกลไงคุณ
เพราะว่าเป็นทหารชายแดน
ได้โพสต์คลิปทหารชายแดนหลายนาย
ไม่ได้กลับไปหาคุณแม่ในปีนี้
เพราะติดภารกิจนะครับ
ก็เลือกช่องทางบอกรักแม่ผ่านทางโลกโซเชียล
โดยเหล่าทหารกล้าได้ร่วมกันอัดคลิป
ร้องเพลงบอกรักแม่แล้วก็ทำภารกิจไปด้วยนะครับ
เพื่อส่งไปให้คุณแม่ได้รับรู้ถึงความคิดถึงของลูกชาย
แม้ไม่ได้กลับไปแต่หัวใจรักและเคารพเสมอนะครับ
โดยในคลิปเป็นทหารชายแดนแปดนาย
ร้องจบก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาคนละเครื่อง
โทรบอกรักแม่นะของแต่ละคน
หลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็บอกว่าโอ้โห

เขาปฏิบัติงานอยู่ไกลอยู่ชายแดน
แต่ก็ส่งเสียงไปหาคุณแม่ได้นะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความผ่านหน้าจอของเรา

บอกว่ารักใดไม่ยิ่งใหญ่เท่ารักของแม่